ตำนานนักตระก้ออย่างพรชัยเขาแก้วครับ
ที่สร้างประติศาสตร์เป็นนักกีฬาไทย

ที่จำนวนสิบเหรียญทองล่าสุดครับ

ถูกพูดถึงมากที่สุดของเว็บไซต์ชื่อดังว่า
เขาเนี่ยมีไฟที่จะลงแข่งขันรับใช้ทีมชาติต่อ
โดยจะรักษาสภาพร่างกายให้ดีที่สุด
และพรชัยนะครับติดทีมชาติมานานกว่าสิบเจ็ดปีก็บอกว่า
พร้อมเหมือนกันที่จะเปิดทางให้กับนักกีฬารุ่นใหม่
ที่มีฝีมือขึ้นมาประดับวงการ
ซึ่งโปรแกรมสำคัญของทีมเซปักตระก้อนะครับ
ของทีมชาติไทยในปีนี้ก็คือ

ฟิลิปปินส์ช่วงเดือนธันวาคมครับ
สำหรับเป้าหมายต่อไปของผมก็คือ

แล้วก็ ทำร่างกายให้ฟิตอยู่ตลอดเวลาครับ
เพื่อที่จะไปแข่งแล้วก็รับใช้ชาติ
ให้ได้ผลงานที่ดีออกมาครับ

สำหรับน้องที่กำลังเข้ามาทดแทนนะครับ
ก็สำหรับที่จะเข้ามาทดแทนรุ่นพี่ก็รุ่นพี่ก็พร้อม
ที่จะเปิดทางให้น้องได้สู้ในระดับชาติต่อไปครับผม
ส่วนสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
ก็จัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติครับ
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพราชสุดา

ในรายการทัวร์ออฟไทยแลนด์ สองพันสิบ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ในวันที่สองเมษายนระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบเมษายน

ยกสมาคมก็บอกว่ารายการนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ยี่สิบ
แล้วก็มีสามสิบหกทีมทั้งชายแล้วก็หญิง
แล้วก็มีการบรรจุในปฏิทินสาพันธ์จักรยานนานาชาติ
ระดับ สองจุดหนึ่ง ซึ่งมีการเก็บคะแนนสะสมไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ส่วนเส้นทางครับก็คือจังหวัดพิศนุโลกถึงเชียงใหม่ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองจุดสามสาม กิโลเมตร
โดยเฉพาะสเตจที่ สองถึงสาม เนี่ยเป็นเส้นทางบนภูเขาซึ่งมีทิวทัศน์สวยงามมากครับ
ไปดูวอเล็กบอลกันหน่อยรายการซุปเปอร์ลีกครับในรอบรองชนะเลิศครับทีมหญิงนครราชสีมา วีซี
ในชุดสีส้มเลยนะครับ ก็เอาชนะขอนแก่นสตาร์วีซีไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ
แล้วก็ยี่สิบห้าสิบเก้าผ่านเข้าไปชิงกับทางสุพรีมชนบุรีอีเทคนะครับ
แชมป์เก่าในวันนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งครับ ปิดท้ายกันที่การวิ่งนะครับ เป็นรายการที่ถือว่าเป็นซีรีส์นะครับ
เพราะว่าจะประเดิมรายการแรกก็คือกระบี่ฮาฟมาราธอนที่จังหวัดกระบี่ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน
ซึ่งได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สามติดต่อกันโดย
หลังจากรายการนี้จะมีอีกห้ารายการนะครับที่เกาะสมุยแล้วก็มีที่ลำปางนะครับ
ที่ภูเก็ตที่เชียงรายแล้วก็ที่เชียงใหม่ก็ถือว่าแต่จังหวัดนี้สวยงามแล้วก็มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ได้สุขภาพเรื่องของการออกกำลังกายด้วย